เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องโอเคนะคะ ไปกับเราด้วยนะคะ
คะ ฮะ ทำไมมีนะคะนะคะนะคะตลอดเลย

คุณ ถ้าคุณจะนะคะมากคุณไปพูดในห้างค่ะ
อะอย่าลืมนะคะ ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้ จ้ะ

ไทยรัฐ อะไรเรา

มาพูดกับเรามาพูดคุยกับเราได้หรือว่าจะฝากร้านก็ได้นะคะ
ดาด้าเขาชอบให้คนฝากร้าน เขาชอบช้อปปิ้ง
เอาไม่ว่ากันมาฝากร้านได้ อ่า

ใช่เข้ามาในไลน์ของไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะโอเคนะคะของเรานะคะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเป็นคนชอบนอน
แล้วก็เออไม่ค่อยทำกิจกรรมอะไรเท่าไหร่ วันนี้เรามีเตียงให้คุณผู้ชมมา เป็นอีกหนึ่งทางเลือก จ้ะ อืม ไม่จะบอกว่าเตียงอะมันสำคัญนะ มัน คือแบบเหมือนเหมือนแท่นชาร์จแบตอะ คือทำงาน
มาเหนื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เตียงสบายๆน่านอน โอ้โห ชีวิตมัน happy บางทีเรานอนช้าจนเป็นแผลกดทับ

แต่มันที่บ้านมันไม่ค่อยมีอะไรให้อำนวยความสะดวกเราเท่าไหร่

เตียงนี้ค่ะ สามารถที่จะนอนบนเตียง

ถ้าแกไม่ลุกขึ้นมาวิ่งเลยนี่มันแปลกแล้ว
ไม่ไม่กำลังจะแนะนำว่าเตียงนี้เนี่ยเป็นเตียงนอน
อย่าง ที่ในรูปค่ะคุณผู้ชมเตียงหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ
และจะเห็นได้ว่าเอาเริ่มจากด้านข้างเตียงก่อนนะ
ด้านข้างเตียงเนี่ยมันคือจะมีช่องเก็บของ ต่าง อืม
เอาไว้ฟังเพลงแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของคุณได้
โดยที่ไม่ต้องใช้ปลั๊กที่แบบว่าตามข้างเตียงอีกต่อไปแล้ว
และที่สำคัญคือคุณนอนอยู่เมื่อย มีระบบนวดสัมผัส

นวดได้นวดสัมผัสได้เลย
เอองั้นไม่ต้องกลัวเป็นแผลกดทับแล้ว
เพราะว่าถ้าเรานอนแล้วมันจะทับไปเลยถ้าไม่ได้นวดเนี่ย

ไข่โกทับกับเนื้อยุ่ยมันคนละหัวข้อเลยค่ะ

เราชอบเล่นโทรศัพท์มือถือบนเตียงอะไรอย่างงี้ใช่ ไหม จ้ะ
ก็เสียบได้เลย ทีนี้จะดูหนังฟังเพลงอะไรสบายมากๆ
แล้วก็ด้านข้างนะคะ มีช่องเก็บของ
และที่สำคัญคือต้องให้เห็นภาพอีกภาพหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
คือเปิดที่นอนออกมา อันนี้นี่มีตู้เซฟตู้เซฟ

ใช่และที่สำคัญคือใต้เตียงนะเก็บ ของได้ เออ
เก็บผ้าปูที่นอน เก็บหมอน ซ่อนเงิน อืมได้ ทะเบียนสมรส
หรือซ่อนชูไว้ข้างใน

หนัง เออ โอ้โฮ ขนาดนั้น ที่จอดรถเหรอ? ชูเอาไว้ที่จอดรถ แต่ที เนี้ยแต่ทีเนี้ย

มันเป็นตะแกรงเหล็กแล้วแล้วก็ยกขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นแบบว่าที่ใส่แบบผ้าปูที่นอนหมอนเหมือนอะไรอย่างงี้สำหรับคนที่แบบพื้นที่ในบ้านน้อย
สำหรับคนที่เสื้อผ้าเยอะนะ อย่างด้าเนี่ย สิบเอ็ดกระสอบอะใช่ใช่ใช่ ใช่
เอาไว้ใต้เตียงได้เลย อืมแพงไหมอะ ได้ได้ เลยอย่างเงี้ยเอาซ่อนไว้
อุ้ยราคาไม่ได้แพงมากนะ ราคาก็ถือตอนแรกเราเข้าใจว่าราคามันจะแพง
ราคาเนี้ยประมาณแบบเริ่มต้นที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทหรือสี่หมื่นบาทแค่นั้นเอง
โอเค ถ้าได้ เตียงอย่างงี้ มา สิบ เดือนอะ ใช่คุ้มจะตายเนี่ย
ยังไงไม่ให้โดนมองแรง ไม่ให้โดนเมาส์นั่นแหละ เวลา อ๋อ เออเดี๋ยวนี้
เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยไปกับแฟน
บางทีเราก็อยากจะแสดงความรักต่อแฟน

เอาเบียร์เบียร์บอกว่าก็อยากจะไปดูนะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เนี่ยแบบ เนี้ยแก ต้องโดนฉันเมาแน่ๆ คุยกับแฟน ไง
พฤติกรรมแบบด้านเนี่ยแบบแรกเนี่ย คุณอ๋อง
อะงั้นเรามาตรวจดูพฤติกรรมกันว่าเราเป็นแบบ นี้หรือเปล่า ได้
อะได้แบบเนี้ยมองแรงไหม
นอกจากจะมองแรงแล้ว ดิฉันจะสะกิดเพื่อนและเมาส์คุณด้วย ค่ะ
แต่จะไม่ทำให้คุณระคายเคือง จะเมาส์อยู่ในที่ของฉัน อ๋อโอเค ไกลๆอ๋อมองไก
ด้าเป็นปะล่ะงุ้งงิ้งอย่างนี้หรอกับแฟน ไม่เป็น

แล้วบางคนอีกอย่างหนึ่งเคยได้ยินไหม

บ๊าบ๊าบีบีโว โมอ้วนอะอ้วน

เรียกกันหมูอ้วนแต่เอวสิบสอง อ้วนอะอ้วน

ยเจอ เออ เออ คือไอเราน่ารักของเราในบ้านเราไง เราเรียกกันเอง แต่เวลาคนอื่นได้ยินบางทีเขาก็ไม่ได้ว่าจะน่ารักกับเราเขาไม่ได้ไม่อืม
มีความรู้สึกร่วมกับเรานะ เออ อืมจริง จริงเออจริงด้วยบางทีเราเคยเจอแบบโอ้ยหมี หมีหมา อืม อืมหมา เออเรียกกันห มีหมาอย่างเงี้ยน่ารัก
มีหมา อะไรอย่างงี้ เออ หรือ แบบ baby หันไปอืมไม่ใช่ลูกครึ่ง
พีพีพีเขาหิวน้ำโอ๊ยอะไร เนี่ย จะตกเก้าอี้แล้ว โอ๊ย ขอโทษ เอ

ไม่ใช่ ฉันขำฉันนึกถึง สถานการณ์จริงอ๋อเหรอ
จริงแล้วเนี่ยก็เขาบอกว่าชื่อที่เป็นแบบว่าสัญลักษณ์
หรือชื่อมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งเก็บไว้เรียกที่บ้าน ไม่ต้องมาเรียก ต่อหน้าสาธารณะมีไหม

เรียกเรียกแบบเรียกหมี่บ้าง เรียกหมูบ้าง

ตี้ย เตี้ยกับ อ้วนสน

ข้อต่อไปคือเราต้องมีกติกาในการจับมือถือแขน

คือโอเคจับมือแบบทั่วๆไปโอเค อย่างเช่นจูงกันไม่เป็นไร
แต่ถึงขนาดแบบโอ้โหนัวเนียเป็นปลาหมึกเลย

แต่มันมีจริงนะที่พูดไม่ใช่ไม่มีนะ

ที่อิงหรือว่านัวเนียกันอะเราอะ สันนิษฐานเวลาเจอพวกเนี้ย เออ
เชื่อไหมไม่เกินสองปีที่ คบกันแต่ทำไม
หมาย ถึงหมาย ถึงว่าระยะเวลาในการคบ อ๋ อ
แต่ถ้าเป็นคู่ไหนที่เขาคบกันมาหลายๆปีเขาจะไม่ค่อยอย่างนี้
นั่นไงบางที เคยเห็นนะน้องๆวัยรุ่นน่ะนักเรียนน่ะ เออ
เราก็เอ๊ะอ้าวแล้วพิสูจน์หลักฐานอะไรกันอยู่
เขาอาจจะล้วงสตังค์ให้กันอยู่ ไม่ได้นะคะหนูเลย
ยิ่งหนูใส่ชุดนักเรียนหนูจะไป ล้วงตลับเมตรกันไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ จะเห็นตาม
หน้าโรงหนังจะเยอะ อืมอืมไม่ดีไม่ดี ไม่เอาทำอะไรให้มันเหมาะสมหน่อยให้จะไปอยู่ในที่คนเยอะๆแล้วทำแบบนั้นไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งนะคะต้อง checklist ว่าคุณเป็นหรือเปล่าอันนี้น่าจะเป็นแบบคนที่แต่งงานกันแล้ว

คือผู้หญิงเนี่ยชอบโชว์ว่าแฟนอยู่ในโอวาท

ฉันห่างกันมากจนฉันไม่สามารถจะโชว์ได้

ฉันน่ะปิดประตู เขานั่งอยู่ตรงโน้น

ไม่ได้ เออ โอบตัวเอง ไม่ก็อย่างเงี้ยต้อง

นอกบ้านเราก็ต้องแบบว่าให้เกียรติสามีเรานิดนึง

ลาอยู่กับพี่คุณลุงอะ อยู่กับไม่ไม่สวีทเลย เหรอ ไม่สวีทนะ คือฉันplay safe ไม่มีหมูหมาเรียกกัน baby ไม่เรียกลุงอะ
เรียกยังไงเรียกไง เรียกลุงเอเฉย ลุงเอ
ลุงเอแล้วเวลาคนอื่นเขาได้ยินเขาก็หัวเราะฉันเขาไม่เมาจะ เรียกลุงจริงด้วย
ฉันอยู่ในจุดปลอดภัย

ไม่จับเพราะว่าลุงสูงกว่ามากอะฉันก็เตี้ยอย่างนี้ลุงบอกว่าถ้าอยากจะจับมือพี่ให้จับหูหูเข็มขัดอะหูหูกางเกงยีน

แล้วก็เดินตามไปต้อยต้อยต้อยต้อย

ฉันโชว์ไม่ได้ไงเขาห่างกับฉันสิบห้าปี แต่ลุงก็ สุภาพก็ไม่มาข่มข้าพเจ้าเอาเรียกแต่ว่า ข้าพเจ้าทำไม นึก ไม่งั้นเดี๋ยวดู ก้าวร้าวไปอ๋อ
แนะนำว่าถ้าออกไปข้างนอกดูให้แบบเหมาะสม
เราต้องแสดงความรักแบบพอดิบพอดี

ดูไม่ งาม จริงบางอย่าง บางทีเราเป็นเด็กเกินไปที่จะทำแบบนั้น
ช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปทานคาเฟ่น้ำผึ้ง
เป็นเกี่ยวกับน้ำผึ้งหมดเลย